คุณผู้ชมครับมาติดตามพิธีซ้อมย่อยบริ้วขบวน
พระบรมราชอิสริยยศเสมือนจริง

ถวายพระเภิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทร

ที่วันนี้มีการฝึกซ้อมณสถานที่จริงเป็นครั้งแรก
เริ่มการฝึกซ้อมของริ้วขบวน
มาตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วนะครับ
ตอนนี้ทีมข่าวของเรายังประจำจุดรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบ
ติดตามได้จากคุณระพีพันธ์เรือนศรี
รายงานจากบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับเชิญครับ
ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วขบวนที่
งานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ยาตราขบวนแห่พระโกรธทองใหญ่
เคลื่อนเข้าสู่ถนนราชดำเนินใน
เพื่อเตรียมเข้าสู่ท้องสนามหลวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
หลังเชิญพระโกรธทองใหญ่ขึ้นประดิษฐาน
ในบุษบกพระมหาพิชัยราชรส
บริเวณหน้าวัดพระเชตุพลวิมลมังคาราราม
ราชวรมหาวิหารริ้วขบวนพระบรมราชอิสริย
ยศริ้วขบวนที่สองที่เห็นอยู่นี้
เริ่มเคลื่อนจากหน้าวัดพระเชตุพนวิมลมังคาราราม

ยาตราขบวนแห่เชิญพระโกรธทองใหญ่
ตามเพลงบันเลงพญาโศกมาตามถนนสนามชัย
เข้าสู่ถนนราชดำเนินใน
หน้ากระทรวงกลาโหมศาลหลักเมือง
และกำลังจะเคลื่อนผ่านศาลดีกา
จากนั้นนะคะขบวนพระบรมราชอิสริยยศแห่เชิญพระโกรธทองใหญ่
จะเคลื่อนเข้าสู่ท้องสนามหลวง
โดยริ้วขบวนที่สองนี้ใช้กำลังพลปฏิบัติ
ภายในริ้วขบวน สองพันสี่ร้อยหก นาย
เมื่อเชิญพระโกรธทองใหญ่โดยพระมหาพิชัยราชรส

เทียบเกยลาแล้วจะเชิญพระโกรธทองใหญ่
ลงจากพระมหาพิชัยราชรส
เพื่อประดิษฐานพระโกรธทองใหญ่บนราชรสปืนใหญ่
ส่วนหลังแล้วเชิญมาเชื่อมกับราชรสปืนใหญ่ส่วนหน้า
ที่จอดรถอยู่ภายในรั้วราชวัฒน์
แล้วเคลื่อนเข้าสู่ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สาม
เวียนพระเมรุมาตรโดยอุตราวัดหรือเวียนซ้ายสามรอบ
เมื่อเวียนพระเมรุมาตรครบสามรอบแล้ว
เทียบราชรสปืนใหญ่ที่เกลินบันไดนาคพระเมรุมาตร
เชิญพระโกรธทองใหญ่ขึ้นประดิษฐานบนพระจิตกาธาน
สำหรับพระมหาพิชัยราชรสนะคะ
เป็นราชรสที่มีขนาดใหญ่ที่สุด
ในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ด้วยความสูง สิบเอ็ด เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร
กว้างยาว สิบแปด เมตร และหนักมากกว่า สิบสาม ตัน
จึงต้องใช้พลฉุดชักเพื่อเคลื่อนพระมหาพิชัยราชรส
ทั้งหมด สองร้อยสิบหก นาย แบ่งเป็นส่วนด้านหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นาย
ด้านหลัง สี่สิบสี่ นาย และพลควบคุม ห้า นาย
ซึ่งราชรสองค์นี้นะคะถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง
มีอายุราว สองร้อยยี่สิบสอง ปี
ใช้ในงานพระราชพิธีมาหลายครั้ง
ทำให้ชิ้นส่วนของราชรสชำรุด

กรมสัมภวุฒิทหารบกจึงได้จัดสร้างล้อประดับใหม่ทั้งสี่ล้อ
น้ำหนักล้อละ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม
ให้มีความสมพระเกียรติมากที่สุด
นอกจากล้อประดับพระมหาพิชัยราชรสแล้ว
อีกหนึ่งองค์ประกอบถูกได้จัดสร้างขึ้นมาก็คือ
ธงงอนประจำพระมหาพิชัยราชรส
ซึ่งครั้งนี้นะคะได้ปักลายครุฑบนผืนผ้าลายทองแผ่ลวดลายอย่างงดงาม
และถือสัญลักษณ์สำคัญที่แสดงถึงงานพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เช่นเดียวกับผ้าม่านพระมหาพิชัยราชรสใหม่
ที่ครั้งนี้ออกแบบลายไทยเทพนม
ทั้งผืนปิดทองคำเปลว ร้อยเปอร์เซ็นต์
และยังเป็นครั้งแรกที่ประดิษฐ์สายรัดม่านประดับปีกแมลงทัพงดงาม
ถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างสมพระเกียรติค่ะ
สำหรับการซักซ้อมริ้วขบวนพระบรมราช
อิสริยยศทั้งสามริ้วขบวนในวันนี้นะคะ
จะเสร็จสิ้นประมาณ สิบสาม นาฬิกาค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ